จังหวัดนนทบุรีเดือดจริง
ผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งดื่มน่าจะเป็นดื่มเหล้านะคะ

แต่ว่าอาการลักษณะคือน่าจะแบบเริ่มแล้วเริ่มกึ่ม
แล้วประหลัดอำเภอบางใหญ่ไปตรวจตรวจสอบสถานประกอบการต่าง
ชายคนดังกล่าวยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเลยค่ะ
อ้างว่าตัวเองเป็นข้าราชการของ กระทรวงพาณิชย์

ด่ากราดแบบนี้ค่ะ ประเทศชาติทุกวันนี้ล่มจมเพราะอะไร เพราะว่าข้าราชการแม่งไร้สาระ เออ มันไร้สาระ เขาจะทำมาหา มึงมายุ่งไร เพราะอะไรครับ ถูกต้องเลยพี่ นี่แหละ เออ แต่งเครื่อง
เขาก็สุภาพดีเรียกท่านประหลัดเฮียเลยนะ
เฮียนี่คือเหมือนตัวเฮียพี่คนโตอะไรอย่างนี้

แต่เขาว่าประลงประหลัดอะไรตำแหน่งอะไรผมไม่สนใจ
ผมมานั่งกินเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าเนี่ย
ถือเป็นการอุดหนุนสถานประกอบการ

โอ้โหโอ้โห

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นการโต้เถียงกันนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นประหลัดอำเภอบางใหญ่

รู้งานไงว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีคลิปเป็นหลักฐาน

เขาอ้างตัวว่าเป็นข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์นะคะ

ประหลัดอำเภอบางใหญ่นนทบุรีเขานำคณะไป

ระหว่างที่มีการคุยกับเจ้าของร้าน
เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่ง
ของผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีนะคะ

ผู้ชายคนนี้แหละใช่นั่งดื่มสุราอยู่

ทีนี้ประหลัดอำเภอทำไงเดินเข้าไปเลย

ผมมาปฏิบัติงานตามหน้าที่

และขอให้ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย

แต่ชายคนนี้ปฏิเสธ อ้างบอกว่าผมก็เป็นข้าราชการเหมือนกัน แล้วด่าค่ะด่าเลย
คลิปเลยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวชายคนดังกล่าวเนี่ยนะมาที่โรงพักบางใหญ่
พร้อมกับอ่า นี่นี่นี่เห็นไหม เพื่อนต้องเอามือปิดปากอะค่ะ เบาได้ เบา เบา ก่อน เออนักข่าวมาเต็มแล้วนุ่น คลิปมาเต็มแล้วนั่นนี่นี่ค่ะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมพาตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักบางใหญ่ เบาได้เบา เบา เออ เบาก่อนเบาก่อน เพื่อน

หนึ่งไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าพนักงาน

สอง ดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่

ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเดี๋ยวขอต่อสู้ในชั้นศาล
แล้วใช้เงินสดสองหมื่นประกันตัวเองกลับบ้านไป
ส่วนเรื่องที่อ้างตัวเป็นข้าราชการที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย

จริงค่ะ เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ฝากคุณจุรินทร์ด้วยนะคะ เอาเหรอฮะ อืม